ผู้ชายอายุ ห้าสิบสาม ปีค่ะมีอาการแปลกๆนะคะ นั่งนิ่งๆ ไม่พูด
ไม่จะถามอะไรก็ไม่ตอบเนี่ยนะคะเป็นการนั่งนิ่งอยู่ริมทาง
แต่พอเกลี้ยกล่อมไปเกลี้ยกล่อมมาเขาบอกว่ามีผีสิงเขาอยู่
เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าไม่ได้การแล้วอย่างนี้ต้องเอาไปรักษานะคะ

นี่ค่ะเจ้าหน้าที่พยายามเกลี้ยกล่อมนะคะพูดคุย
ซึ่งผู้ชายคนนี้จะเห็นว่าอาการแปลกอาการแปลกของเขาไม่ได้โวยวายค่ะ
เป็นการนั่งนิ่งนั่งอยู่ที่ป่าย่าข้างถนน
ใกล้กับสี่แยกบ้านสำรงตำบลหนองสนิทอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์
ลักษณะการนั่งคล้ายนั่งสมาธิแบบนี้ค่ะนั่งอยู่ที่พื้น
รวมถึงการพูดคุยเพื่อให้เขาไว้ใจ
มาจากไหนเป็นใครจะไปที่ไหนทำไมมานั่งตรงนี้
ไม่ตอบสักคำถามเลยค่ะสักพักนะคะเจ้าหน้าที่ก็พูดไปเรื่อย
เหมือนพูดคนเดียวนะคะสักพักเขาถึงจะตอบ

ในตำบลหนองดอนแร็ดอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์
มากับหลวงพ่อหลวงพ่อให้รอตรงนี้เดี๋ยวหลวงพ่อกลับมารับ
อ้าวได้ข้อมูลแบบนี้ถามต่อค่ะพี่กู้ชีพกู้ภัย
ขอดูบัตรประจำตัวประชาชนหน่อยได้ไหม
ผู้ชายคนนี้เงียบอีกค่ะไม่พูดอีก
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องใช้วิธีเจรจาเกลี้ยกล่อม
ด้วยการชักชวนให้ขึ้นมานั่งรับประทานอาหาร
ที่ร้านตามสั่งริมถนนแล้วเอาน้ำให้ดื่มค่ะ
พูดคุยไปพูดคุยมาทีนี้เริ่มพูดด้วยค่ะ
พอบอกว่าตัวเองชื่อนายสมพรอายุห้าสิบสามปี
แล้วเขาก็บอกด้วยนะถูกคนชื่อนัทเนี่ย

เสียชีวิตไปแล้วเข้าสิงที่บริเวณท้อง

อ้าวเจ้าหน้าที่ได้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วนะคะ
เริ่มวางแผนค่ะวางแผนกับเจ้าของร้านอาหารนี่แหละ
บอกว่าขอใช้สถานที่ด้านในหน่อย
เจ้าหน้าที่ทำทีเดินหายไปนะ
ไปคุยกับคนชื่อนัทให้ที่เป็นผีเนี่ยนะคะไปคุยกับคนชื่อนัทเสร็จเรียบร้อยแล้วกลับออกมาคุยกับนายสมพรค่ะบอกว่า นัดคุยกับผมแล้วนะนัทบอกว่าให้คุณน่ะไปกับเจ้าหน้าที่

นายสมพรเขาถือกระเป๋าสะพาย
เดินตามเจ้าหน้าที่กู้ชีพขึ้นรถไปอย่างง่ายดายค่ะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าต้องนำตัว ส่งโรงพยาบาลจอมพระโอเค
เพื่อให้แพทย์ทำการตรวจรักษาอาการป่วย
และจะได้แจ้งตำรวจแจ้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
ติดตามหาญาติมาดูแลผู้ชายคนนี้ต่อไปค่ะ